มาอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะพังงานะคะงานบวชงานบวชก็นึกถึงงานรื่นเริงใช่ไหม
ก็มีคนเล่นดนตรงดนตรีอันนี้ไม่ได้มีดนตรีค่ะแต่เป็นการเบิร์นยาง
เป็นแก๊งกระบะซิ่งนะคะรวมตัวกันมาหลายสิบคันเลย
แล้วก็เบิ้ลเครื่องเบิร์นยางควันเนี่ยคลุ้งขโมงไปทั่วเลยในบรรยากาศงานแห่นา

แล้วดูควันดิแล้วนาคนั่งอยู่คันข้างหน้าที่รถกระบะจอดรออยู่เนี่ย

ที่ยืนอยู่นี่ไม่รู้ว่าจะตรวจสุขภาพบ้างนะคะลองตรวจปอดดูบ้าง

แน่นขนาดนี้ค่ะแล้วคุณที่มันปล่อยออกมาเนี่ยค่ะว่ามอนอกไซด์นะ

คลิปนี้ค่ะเพจดังเขาเอามาโพสต์ไว้บอกว่าเป็นคลิปบรรยากาศแห่นาคงานบวชแห่งหนึ่งที่ตำบลตะกัวป่าจังหวัดพังงา
กลุ่มรถกระบะแต่งซิ่งหลายสิบคันกลุ่มนี้เนี่ยมาโชว์การเบิร์นยางจนควันขโมงบนถนนเพชรเกษมผ่านที่ว่าการอำเภอตะกั่วป่าผ่านหน้าสภ.ด้วยนะ

เขาจะได้รู้ว่าจริงแล้วสังคมมองพฤติกรรมแบบนี้
หรือว่ากิจกรรมแบบนี้เป็นยังไง

มองว่ามันเท่หรือมองว่าเป็นยังไงกันแน่
จริงแล้วงานบวชมันต้องเป็นกรองยาว
แตรวงคึกคืนให้คนมาแห่เอาบุญกันไป
ควันทำไมล่ะเสียงก็ดัง
แบบนี้เนี่ยตั้งใจบวชเอาบุญหรือบวชเอาบาปล่ะ
ถามกันแบบนี้แล้วถามว่าคลิปที่ปล่อยออกมา

ปล่อยกันเองก็ต้องถ่ายกันเองปล่อยกันเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าพฤษภาคม
ก็เรียกผู้ก่อเหตุสองคนคือนายวัชระแก้วพิชัยอายุสามสิบสองปี
กับนายคณพงศ์บุญชูอายุสิบแปดปีมาสอบสวน

เป็นข้อหาฐานขับรถประมาทโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ทั้งสองคนก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ก็ถูกนำตัวไปส่งพนักงานอายการฟ้องศาลต่อไปแล้ว

เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบอยู่นะคะ
ก็จะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาให้เร็วที่สุด